เอามาคุณพระดำ ปัญหามัน เกิดอะไรขึ้น เป็นเรื่องที่
ระหว่างคุณแอนจักรพงศ์กับคุณนวัด
คือเรื่องเรื่องเขามาออกรายการปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ย

คุณต้องบอกคุณแอร์ไปออกรายการนี้บ้างครับมันต้องเห็นอยู่คุณต้องบอกคุณแอร์ไปออกรายการนี้บ้างครับ
คุณต้องบอกคุณแอร์ไปออกรายการนี้บ้างครับมันต้องเห็นอยู่คุณต้องบอกคุณต้องบอกคุณแอร์ไปออกรายการนี้บ้างครับ
ผัวเก่าเขาอะไปสนามจะไปถึงเลิกนางก็เล่ายาวเลยว่าผู้ชายเซ็กจัดผู้ชายอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือโอเคแหละ
ของนางอะนึกออกปะนางก็ มามารายการคือของนางก็คือมาขายของนั่นแหละเอาตรงๆพูดกันแบบตรงไปตรงมา
แต่แบบนางก็เล่าบอกว่าที่จริงแล้วนางเลิกกับแฟนก็เพราะว่า ผู้ชายเซ็กจัดแต่นางมีบ้านอยู่แปดหลังก็จะแบบว่าให้ผู้ชายอยู่สี่คนอยู่แล้ว
นางบอกนางเลือกได้นางจะไม่ยอมมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะนางก็พูดปุ๊บสักพักนึงมันก็เป็นแบบเหมือนการเหยียดเพศ
เพราะมีการไปพูดถึงบุคคลที่สามเนื่องจากว่าไปเหยียดผู้หญิงไปเหยียดอะไรอย่างนี้

ก็คือไปพูดถึงนางงามจักรวาลก็คือเอาจริงก็คือคนนี้ก็คือเป็นแฟนของนางงามจักรวาลมาก่อนเธอ
แล้วเหมือนกับประมาณ นางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ
เหมือนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนวัดก็เลยอีกวันหนึ่งนวัดก็เลยเสี้ยเสี้ยเหม๋ย
เหม๋ยโดยการที่แบบว่าให้แบนแบนรายการของคุณแอนจักรพงศ์
คือแบบให้รายการทีวีเนี่ยค่อยแบนแบนคุณแอนจักรพงศ์คุณแอนเขาก็เสียกลับสิเขาก็เลยเสียกลับด้วยไอจีของเขาตอนแรกเขาก็เสียกันไปเสียกันมาเบาๆเมื่อวานนี้ชุดใหญ่เรียนคุณณวัฒน์นะตอนแรกเขาบอกคุณนอนนอนเนนั่นแหละนะครับดิฉันแอนจักรพงศ์มี
ความรู้สึกเซอร์ไพรส์นะฮะกับการกระทำของคุณที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงอย่างไม่หยุดยั้งรวมถึงตัวดิฉันเองเป็นลูกค้าที่อุดหนุนคุณมาตลอดสี่ปีและเป็นเงินหลายล้านบาทเพื่อการออกสื่อประชาสัมพันธ์ในรายการทอล์ก
ซึ่งดิฉันเป็นแขกรับเชิญมากกว่าเจ็ดเทปแล้ว

รวมถึงการ ให้เกียรติไปเป็นกรรมการการประกวดของคุณในหลายปีที่ผ่านมามากไปกว่านั้นความรักและความจริงใจที่เป็นการ
ก็คือพูดนั่นแหละเอาง่ายโดยสรุปตรงเนี่ยนางก็บอกว่าเฮ้ยนางเป็นลูกค้าอะอย่างแฉนางมานางก็เป็นลูกค้า
พูดจริงนะก็คือลูกค้านึกออกไหมเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นลูกค้าของคุณนวัดเนี่ยมาเจ็ดเทปแล้วนะ ทำไมมาทำกับเขาอย่างนั้น อืม
มากไปกว่านั้นก็คือเขาแนะนำคุณนวัดเนี่ยให้ไปกับคู่ค้าของดิฉันในต่างประเทศด้วยความรักแล้วก็จริงใจเพื่อการขยายงานของคุณให้ประสบความสำเร็จด้วยดี
ไม่นานมานี้ดิฉันพลาดพังเกินเกินอะไรไปหน้าจอ
ระหว่างการถ่ายทอดสดในรายการแฉ
รวมถึงศิลปินท่านนั้นภายใต้สกัดทีวีไฟของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ
แล้วก็ด้วยจดหมายอย่างเป็นทางการในฐานะ
คู่ค้าก็คือนางซื้อคอนเทนต์ด้วยกันไปซื้อคอนเทนต์มาเนี่ยนะครับ
แล้วก็แต่หลังจากนั้นคุณนวัดกับทัพถมดิฉัน
ด้วยการเขียนว่าผมขอแบนคนนี้
ศัยกรรมเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างยกเว้นนิสัยและความคิด
วัตถุประสงค์ของคนคืออะไรได้อะไรจากการเหยียบย่ำซ้ำเติมนี่คะ

ลูกค้าทุกคนของคุณต่อไปจะกล้าอุดหนุนคุณไหม
ความเป็นสุภาพบุรุษของคุณที่ดิฉันรู้จักมันหายไปไหน
หวังว่าคุณจะรับฟังสิ่งที่แอนเขียนในวันนี้นะฮะ
เพราะว่ามันจะต่อยอดให้ดีกับคุณในธุรกิจ
ล่าสุดคุณนวัดก็ประกาศว่าไงรู้ไหม
ว่าอะไรครับ ใช่เขาเป็นเขาเป็นแขกรับเชิญจริงแต่จ่ายเงินช้า
อุ้ย เขาบอกให้แยกออกจากกันนะ เขาบอกเอ๊ะบอกเป็นลูกค้าบอกลูกค้าจ่ายเขาบอกจ่ายเงินช้าด้วยนะเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟัง
ใช่เดี๋ยวเนี่ยฉันเวลาข่าวอยู่เมื่อกี้ข่าวออกมาแล้วฉันเห็นแล้วนะฮะ
คือเขาบอกว่าเหมือนเหมือนเขาก็แฉกลับพอสมควรนะฮะเขาก็แฉกลับเหมือนกัน
กลับเขาแสดงว่าสวนกลับไม่ใช่คำว่าแฉสวนกลับ
เพราะเอิญฉันติดอย่างนี้ไปฉันไม่ได้เป็นนักข่าวเหมือนเธอที่นั่งตัวตรงหัวตั้งแล้วก็แบบ ไม่ตั้งไม่ตั้ง

นะครับนะครับเขาบอกว่าคุณนวัดอิสระไกรศรีก็หลัง

ศีลเออนั่นแหละนะครับเขาก็บอกว่าหลังจากที่ผู้หญิงข้ามเพศคนหนึ่ง
โดยใช้คำหยาบคายพร้อมประกาศแบนทุกรายการเนี่ยเขาเขาบอกว่าหลายคนคาดว่านั่นแหละ
คุณนวัดก็หมายถึงคุณแอนแล้วก็คุณคุณแอนก็คุณนอนเองก็คือนวัดเนี่ยแหละนะครับ
แล้วก็แบบเขาพูดอย่างนี้เลยว่าผมขอไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะครับ
ถึงสตรีข้ามเพศคนหนึ่งผมขอไม่เอ่ยชื่อกันนะครับ
จริงแล้วตั้งหลักมาไม่อยากจะพูดเลยเพราะอยากให้เรื่องเนี่ย
มันทุเลาไปตามกาลเวลาคนเรามันต้องมีเหตุผลและมีหลักการ
มันเป็นอย่างนั้นจริงแต่ว่าการสนับสนุนการเป็นสปอนเซอร์
คือเป็นไปตามข้อตกลงผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันเขาว่าอย่างนั้น
ผมอธิบายตรงชัดเลยว่าเราทำงานเต็มที่ความสามารถของเรา
ผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะรู้หรือเปล่าซึ่งมันถาโถมและทุกข์หนัก
มันเข้ามาในชีวิตของผมและบริษัทของผมและของนางงามทุกคน
ก็คือนางประกวดนางงามแล้วอันนี้แบบมีการไปพูดถึงนางงามจักรวาลด้วยอย่างงี้ไหม
เคสสุดท้ายก็คือก็พูดกันไปเขาพูดถึงเรื่องนางงามนะฮะ
เขาบอกว่าทุกวันนี้ เออเอาง่าย เขาเหมือนแบบคุณแอนเนี่ย

ซึ่งสิ่งที่มากกว่านั้นอันนี้ผมพูดถึงเรื่องทั่วไปนะครับ
แต่ถ้าใครเกิดเป็นสปอนเซอร์คุณแล้วจ่ายเงินช้าตลอด
จ่ายเงินช้าตลอดช้ามากทวงแล้วทวงอีกนวัดว่าอย่างนั้น
ไม่จ่าย แล้วก็ช้ามากทุกครั้งคุณอาจจะเหนื่อยจะล้าใช่ไหมครับ
แล้วก็คุณนวัดเขาบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
เส้นสุดท้ายของผมขาดเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ปีที่โกโก้ได้เพราะเนื่องจากผู้บริษัทผมเตรียมที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
บริษัทคุณนวัดจะเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์บริษัทผมถึงมีนโยบายค่อนข้างสูง
เรื่องการยกหนี้ข้ามปีเนื่องจากมันเป็นโปรไฟล์ที่ไม่ดี อืม
เราก็เลยต้องตัดเป็นถ้าเกิดจะเข้าตลาดหลักทรัพย์มันก็ต้อง
คือเอาง่ายนางเขาจะดูบัญชงบัญชีอยู่ถูกต้องไหมล่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยนางก็บอกว่าคุณนวัดเนี่ย
เออคุณบอกว่าคุณแอนคุณนวัดเอาพูดง่ายเลยนะ
พูดไปพูดมาไม่ต้องเรียบเรียงคำพูดคือใช่คุณแอนคือลูกค้าจริงไหม
จริงแต่จ่ายเงินช้าตลอดคนก็ถามอะเจ็ดเทป
จ่ายเลสมาตลอดเลยหรือเปล่าผมก็ต้องตามตลอด
ในที่สุดโชคดีผมยังมีแชทอยู่ในมือถือแล้วก็แคปไว้หมดแล้ว
มีหลักฐานหมดผมไม่รู้ว่าเจ้านายจะรู้หรือเปล่า
แต่ทุกครั้งเด็กก็จะบอกว่าเจ้านายยังไม่สะดวกที่จะเซ็นเช็ค
นะครับเจ้านายยังไม่เข้าซึ่งผมก็เคยถาม
มันจะครึ่งปีนะจะไปเข้าออฟฟิศเลยเหรอนะครับ
ที่จริงมันยังมีอีกยาวก็คือเอาง่ายๆนะแล้วเขาถามว่ามีโอกาสจะคุยไหม
บอกว่ามีโอกาสเรื่องส่วนตัวเราได้คุยกันไหม
ก็บอกไม่ได้เจอกันครับไม่ได้เจอตั้งแต่วันที่ผมพยายามตามอยู่
ส่วนมากจะติดต่อกันไม่ได้แล้วแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่เนี่ย
เออมารับเอ่อแมสเซจแทนเขาว่าอย่างนั้นที่จริงครับ
อย่างกรณีคุณแม่ยังไงคะก็ รักกันดีกว่าน้องแม่เนอะ
อย่าไปตีกันเลยใช่ก็ทำหากินด้วยกันเนอะ
ทำงานด้วยกัน ค่ะก็ง่ายคุณแม่ถ้าเกิด
คุณแอนลงรายการคุณนวัดไม่ได้ก็ลงข่าวใส่ไข่ยังได้อยู่นะคุณแม่
เอานะมันอย่างนี้แหละก็เป็นเรื่องเดี๋ยวก็จบ อืม
วงการบันเทิงอะเนอะ อ้าวไม่ดูเลิศอะไม่ดูอินเทรนด์อะ
วงการเทินเนาะพี่หนุ่มต้องทำเสียงพี่ปามี่ด้วย
วงการบันเทิงอะเนอะ วงการบันเทิงอะเนอะ